คุณวรพรสัตว์เลื้อยคานพอเห็นได้ไหมแบบพวกตะเข็บตะขาบ ได้ค่ะ
เหรอฮะได้แน่นะ อย่างนั้นไปดูครับที่เชียงใหม่ฮะ ได้ค่ะ
ตะเข็บเป็นล้านตัวครับ โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
เยอะมากครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะตัวตะเข็บครับ คือเป็นฝูงตะเข็บ
นับล้านล้านตัวเลยเขาบอกนะฮะบุกบ้านของชาวบ้านในพื้นที่
บ้านป่าคอยเหนือตำบลสันผีเสื้อในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ
คือก่อนหน้านี้เทศบาลใช้สารเคมีมาฉีดพ่นให้แล้วนะทำให้กองทัพ
ต้องรีบไปกองทัพเลย กองทัพเป็นยัง ไงฮะ อืมโอ้โฮภาพนี้
ตะเข็บมันตายไปรอบนึงแล้วเยอะเลย
แต่ปรากฏว่าวันต่อมาตะเข็บมันกลับมามีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ชาวบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนกันเต็มไปหมด
มันกระจายตัวไปตามบ้านเรือนประชาชน
ตอนนี้เขาบอกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนเนี่ยมีพวกมันอยู่
เจ้าของบ้านบางหลังเนี่ยเล่าบอกว่ารู้สึกกลัว
เพราะตะเข็บมันมากซะละเกินยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยกวาดทิ้งมาละหลายรอบ
แต่ก็ยังมาอีกโดยเฉพาะช่วงเช้า
กวาดไม่หวาดไม่ไหวพอช่วงสายก็น้อยลงหน่อย
แล้วมันก็จะกลับมาใหม่อีกสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับ
ดูสิครับเวลานอนมันกลัวไงนอนหลับอยู่
เดี๋ยวมันไต่เข้าหูไปเลยยุ่งกันใหญ่เลย
อันนี้คือที่มันโดนสาร ใช่ใช่โดนฉีดแล้วเนี่ย
ล่าสุดครับอสมบ้านป่าคอยเหนือนะครับ

เพื่อกำจัดตะเข็บนะฮะที่อยู่รอบบ้านในหมู่บ้าน
ซึ่งยังไม่ได้รับการฉีดพ่นมาก่อน
หลังจากระดมฉีดพ่นมาเป็นเวลาสามวัน
ก็ยังมีตะเข็บโผล่มาให้เห็นอีกเรื่อย
จึงต้องแนะนำให้เจ้าของบ้านพยายามนะ

แล้วใช้ผงหรือยาฆ่าปลวกเนี่ยนะครับ

ใช่ แล้วก็สารเคมีกำจัด โอ้โหมาจากไหน

อาจจะหนีน้ำแหละช่วงนี้ฝนตก